ช่วงนี้ตามความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองนะครับ
วันนี้พักพลังประชารัฐทำหนังสือสอบถามไปยังกกตนะครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคนั้น
จะสามารถมาช่วยพักหาเสียงได้หรือไม่
ขณะที่นายมนตรีหัวหน้าคณะคอสชขอให้ทุกฝ่าย
โดยเฉพาะฝ่ายการเมืองอย่าดูถูกสวสองร้อยห้าสิบคนที่จะได้รับการแต่งตั้งเข้ามาทำหน้าที่นะครับ
เพราะว่ายืนยันว่านี่ไม่ใช่ต้นทุนที่จะมาสนับสนุนตัวเองให้เป็นนายมนตรีต่อไป
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า

การเตรียมการแต่งตั้งคณะกรรมการสัญหาสว.
ซึ่งต้องดูคุณสมบัติให้ตรงกับกฎหมาย
และไม่ทราบว่าจะมีใครตอบรับบ้าง
หลายคนไม่อยากเข้ามาทำงานการเมือง
เพราะเกรงว่าจะมีปัญหาและเสียสิทธิประโยชน์ที่เคยมี
ส่วนที่มีพักการเมืองคอรหาว่า
ก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองบ้าง
พร้อมปฏิเสธว่าสวสองร้อยห้าสิบคน
ไม่ใช่ต้นทุนที่จะสนับสนุนตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
ส่วนคนที่แช่งให้เครื่องบินตัวเองตกก็ไม่เป็นไร

ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยอมรับ
เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ที่เกิดใบพัดขัดข้อง
ระหว่างนำคณะนายกรัฐมนตรีไปตรวจราชการที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีเป็นเครื่องเก่าแล้ว
และกำลังคิดอยู่ที่จะปรับเปลี่ยนแต่ต้องดูเรื่องงบประมาณ
กรณีนี้ถือว่างบประมาณของกองทัพยังมีความจำเป็น
เพราะเครื่องนี้ใช้มานาน สามสิบ กว่าปีแล้ว
มีคำชี้แจงจากพลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยโคศกกองทัพอากาศบอกว่า
ระหว่างบินขึ้นไปได้ สิบห้า นาที นักบินได้ตรวจพบว่า
รอบความเร็วของเครื่องยนต์เกิดการสวิงสายไปสายมาเกินเกณฑ์
ไม่สามารถควบคุมเครื่องยนต์ได้
จึงต้องดับเครื่องกลางอากาศก่อนตัดสินใจบินกลับมาลงจอดที่ดอนเมือง
ส่วนที่ไม่นำเครื่องลงจอดที่สนามบินเกาะสมุย
เพราะกองทัพอากาศไม่มีช่างเครื่องยนต์ที่นั่น
ส่วนที่หลายพักการเมืองตั้งข้อสังเกต
ผลเอกประยุทธ์จะลงพื้นที่หาเสียงได้หรือไม่
เรื่องนี้นายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
เลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐระบุว่า
พักได้ส่งหนังสือถึงกรกตสอบถามว่าพลเอกประยุทธ์
สามารถทำอะไรได้และไม่ได้บ้าง
เพราะถ้าพูดเรื่องนโยบายต่างก็จะทำให้ประชาชนรู้
ว่าผลเอกประยุทธ์คิดอะไรอยู่

เพื่อไทยระบุว่าที่ผ่านมาทุกคนก็ทราบดี
ว่าการลงพื้นที่ของผลเอกประยุทธ์มีเป้าหมาย
หวังให้เกิดคะแนนเสียงกับบางพัก
หากภักดิ์พลังประชารัฐจะให้พลเอกประยุทธ์

ให้ผลเอกประยุทธ์ร่วมเวทีดีเบตแสดงวิสัยทัศน์
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักการเมือง

ส่วนนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
เปิดปราศัยที่ห้างดังย่านรังสิตยืนยัน
เว็บไซต์ของพรรคที่ขึ้นประวัติของตนเอง
เคยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ไม่ได้มีเจตนาหลอกลวงประชาชน
แต่เป็นความผิดของทีมงานเอง
เมื่อมีคนทักท้วงจึงได้ทำการแก้ไข
ภายในสองชั่วโมงเชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจ ก็ตามสบายฮะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎหมายถ้ามีใครอยากจะดำเนินคดีกับผมก็เชิญตามสบายเลยนะครับเพราะเราเชื่อว่า มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่คุณจะต้องมีข้อผิดพลาดนะครับสื่อมวลชนเองบางทีเขียนข่าวก็
ถ้ามันเป็นเรื่องความตั้งใจของพวกเราที่จะหลอกลวงประชาชน

ถ้าคุณฟังในถ้าคุณฟังในการปราศัยของผม
ไม่ว่าจะที่ไหนหรือเวลาเวลาผมไปเดินที่ตลาด
ไปขายความคิดแนวคิดอุดมการณ์ของพรรค
เราไม่เคยขวายความเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมของธนทร

ส่วนบรรยากาศการหาเสียงของพักการเมืองต่าง
นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา

ดอกดาวเรืองและสวมกอดนางสาวกัญจนาด้วย
ส่วนนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

พบประชาชนที่ตลาดเทศบาลสวรรคโลก

การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน